โอ้โหพี่ชัยดุเหลือเกินแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่านักมวยอย่างแสนเหลี่ยม ครับดูไว้วันนี้ครับ
คนที่ชอบมักจะเอาตัวรอดบนเวทีได้เสมอ มาแพ้น็อกเฉยเลยเออ
ด้วยเวลาหนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีครับ อ้าวทำดีแบบนี้นะครับรับไปเลย สามพัน บา
จากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับวันนี้แจกกันมันมือเลยนะครับคุณยุ้ยเออ
น็อกสามคู่ติดเลยนะครับมาออกตัวล้อฟรีเลยครับวันนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
คู่แรกนี่ก็ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับคู่ที่สองคู่ที่สามชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ
ส่วนตอนนี้ครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีการชิงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ด้วยรุ่นมินิมัมเวทของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
มุมแดงนักชกจอมฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้านจากพัทลุงเด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับรายนี้เนี่ยโอ้โหรูปหล่อเหลือเกินนะครับ
ทรงผมก็สุดจะเท่นะครับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
มวยคู่นี้เป็นมวยล้างตานะครับเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งที่ราชดำเนิน
วันนั้นคุณแพ้มาแพ้ยังไงจำได้ไหม แค้นไหม จำได้ครับ แค้นครับ
แล้วจะทำยังไงต่อไป แค้นต้องล้างแค้นนะ ล้างแค้นครับ
วันนี้มีอะไรมาฝากเขาบ้างของฝากอะ ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่จับตาดูให้ดีเลยนะ อ่าได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
วันวันไหม อ่าวันนี้จะเป็นหนังม้วนเดิม ไม่ครับปกติครับ
เอามาฉายใหม่ไหมเราเคยชนะมา หนังม้วนเดิมมาฉายใหม่ครับ
ไปใช้ดีกว่าเดิมครับ แต่ต้องสายดีกว่าเดิมอาจจะขาดมากกว่าเดิมอีก
อ่ามีอะไรฝากเขาบ้างวันนี้ วันนี้มีเข่ากับแข้งมาฝากแน่คร
อย่าเพิ่งตัดผมร้านไหน ไป แถวค่ายมวยครับ เออ
แต่แต่ที่ทั้งค่ายนะครับตั้งแต่จ่าทุยลงถึงนักมวย อ่ามันเป็นเสน่ห์นะ
เอ้า เราหล่อกว่าเขาไหม เขาบอกเราหล่อกว่าเราว่าไงบ้าง หล่อกว่าครับ
เฉยเลย เอาเอาแซวกันเล่นนะฮะเอามวยคู่นี้อย่างที่เรียนไปนะครับ
สตอเดือดแล้วครับมาจากใต้ทั้งคู่นะครับแล้วก็มีเดิมพันเป็นเข็มขัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์
ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความสำคัญคือเป็นศึกล้างตานะครับ
มุมแดงเคยแพ้มาวันนี้จะเป็นยังไงก่อนอื่นติดตามวิทยา เด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์อายุ สิบหก ปีสถิติการชก ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบ แพ้ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง ซ้ายฟ้าผ่า ไล่ฟาด สาดไม่เลี้ยง โดมทอง ลูกเจ้าพ่อโลงต้ม อายุ สิบแปด ปี สถิติการชก เจ็ดสิบสอง ครั้ง
แพ้ ยี่สิบ เสมอ สาม ขุนเข่าเมืองคนดี เข่าสั่งตาย แทงแม่นแทงหนักเกาะเหนียวตีไม่ปล่อย เข็มขัดแชมป์จะเป็นของใคร
ครับมาฟังประวัติของมวยคู่เอกนะครับ เด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์
เกียงไกรวัดมีอายุสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบ แพ้ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน ยอดฟ้าสมหวังไก่ย่างที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ โดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้ม
ชื่อสุพนัทเพชรลักษณ์อายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบ เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรเอกปอฉลาดที่เวทีมวยลุมพินีครับ
มวยคู่นี้อย่างที่เรียนไปนะครับสตอเดือดครับ
มุมแดงนี่จากพัทลุงครับศรีนครินทร์นะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินจากสุราธานีครับก็บ้านเดียวกับลูกพี่เลยครับ
ในเจ้าของสีเสื้อของบิ๊กกรมสรรพสามิตรนะครับคุณสมชายภูลสวัสดิ์
ก็นั่งเป็นประธาน เทคนิคของสมาคมมวยแห่งประเทศไทยด้วยครับ
มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
เมื่อวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมครับ
ฝ่ายโดมทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนเด่นเกียงไกรมาครับ

เขาว่าวันนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนเกมมันอยู่ที่ลูกโดน โดนเตือนนะ โดนเตือน
วันนั้นมุมแดงโดนเตือนนะครับแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนเกมให้แพ้ไป
วันนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าจะล้างตาได้สำเร็จหรือเปล่า
โดยมีเข็มขัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นเดิมพันด้วย
น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่กับจาทุยแสงมรกฏนะครับ
พันจ่าอากาศเอกอัธพงศ์อำอนันต์ครับ
อยู่ที่วัดสิตารามแถว แยกหลานหลวง ใช่

อ่าสดมากนะมุมแดงอะ

เงินเนี่ยสดมากนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ
มุมน้ำเงินนี่ชนะมา เจ็ดแปด ไฟล์ติดแล้ว
ขณะที่มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับโรเบิร์ตคล็อกนะ

ค่ายมวยก็อยู่แถวย่านศาลายานะครับค่ายมวยเกียรติพลทิพย์
นี่วันนี้ครับ ทางด้านฝ่ายแดงครับเด่นเกียงไกรนี่
ขนทีมงานมาจากอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ
นำทีมโดยผู้ใหญ่ทินเยาแสงและผู้ใหญ่สมใจ
แสงใสครับ มาให้การเชียร์ครับพี่น้อง ชาว พัทลุงนะครับ โอ้คึกคัก นะ
เออมวยชิงแชมป์มีแฟนคลับมีกองเชียร์นะ ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูคึกคักไปด้วยนะครับ
เราทำงานก็ดูเพลินไปด้วยแฟนทางบ้านก็สนุกสนานไปด้วยนะครับ
ฝรั่งชาวต่างชาติครับอย่างในจอที่เห็นนะครับ ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
ฝรั่งนี่แหม่เขาชื่นชอบมวยไทยเป็นอย่างมากเลยนะถึงกับเข้าเส้นเลือดนะ
ฝ่ายมุมแดงนี่ครับโรเบิร์ตค็อกนี่ก็เป็นพวกโฆษก แปลภาษาอังกฤษนะครับ
ต้นนี้จับตาดูแข้งซ้ายนะครับ ของ เด่นเกรียงไกรให้ดี
ขณะช่วงปลายเนี่ยดูข่าววงในของโดมทองครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับ อ่า ครับวัน
นี่ครับวันนี้คุณซูมครับสมชายกุสวนสมบัติครับคุณซูมไทยรัฐครับ

คุณทรงชัยรัตนสุวรรณครับโปรโมเตอร์มหาชนครับสงสัย
สงสัยจะคุยกันในเรื่องของคู่มวยนะคงจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โหวันนี้บรรยากาศในสนามคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ
ทั้งสองฝ่ายนี่ขนกองเชียร์มาเกือบล้านชีวิต ไม่ถึงนะ ครับ
นี่ปลายแดงเด่นเกรงกายนี่ขนไปจากพระตรงนี่๔๐ชีวิตแล้วครับ
เดี๋ยวดูว่ามาไกลจะกลับบ้านมือเปล่าหรือเปล่านะ

คู่นี้ความสำคัญคือนอกจากเป็นศึกล้างตาแล้ว
ยังมีเข็มขัดแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับ
รุ่นมินิมัมเวทครับร้อยห้าปอนด์ครับเป็นเดิมพัน
เป็นศักดิ์ศรีเป็นเกียรติยศของวงตระกูลนะครับกับการได้เข็มขัดแชมป์
วันนี้ออกตัวล้อฟรีเลยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐดุเหลือเกินครับ
โอ้โหน็อกสามคู่รวดเลยครับ
มาดูเลยมาเร็วไปเร็วเลยวัน นี้ เออ
รู้สึกยืนจะลอยกว่านิดนึงครับ

ส่วนมุมแดงนะครับวันนี้ ไอ้ผู้ใหญ่เพียรครับสงให้พ่อตาของโรเบิร์ตคอกครับ
มาถอดมงคลเองครับหัวหน้าค่ายเกียรติพลทิพย์ครับ
ส่วนน้ำเงินก็เป็นตัวแทนของ จัตุยแสงมรกตนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้
รูปร่างนี่ได้กันเลยนะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่แล้วครับ
แต่ว่าทรงผมและหน้าตาเนี่ยมุมน้ำเงินจะกินขาดกว่าหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวดูครับ แม่ความหล่อทรงผมนี่จะเป็นผลหรือเปล่ากับการชกมวย
น่าจะไม่เกี่ยวกันนะพี่ชัยนะทรงผมหน้าตากับการต่อยมวยคนถอดเป็นน้ำเงิน
นี่ครับหัวหน้าค่ายสิทธิ์จาติ๊ก สิทธิ์จาติ๊กครับพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติ๊กรู้จักไหม

มาให้เกียรติมาถอดมงคลให้ฝ่ายน้ำเงินโดมทองครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับน้ำเงินนี่หลังจากเปลี่ยนมาใช้สีเสื้อ
ของบิ๊กกรมสรรพสามิตคุณสมชายสุวรรณเจ็ดแปด
ไฟไม่แพ้ใครเดี๋ยววันนี้เป็นยังไง ติดตามยกหนึ่งครับ
คู่นี้ถ้าพูดถึงลักษณะมวยทรงมวยทางมวยแล้วอาจจะไม่ได้น็อกหรือว่าจบเร็ว
แต่โดนแบบนี้จิ้มหมัดซ้ายเข้าไปก่อนมีแบบนี้ด้วยนะ

แต่ทางมวยนี่ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแหมแต่จิ้มเร็วจริงนะ
ลูกรักไก่นะ เออเอาเสียงเฮด้วย
ถ้าพูดถึงจังหวะฝีมือมวยนี่ฝ่ายแดงนี่กินขาดนะ

น้ำเงินนี่เหนียวแน่นพวก เกาะติด คิดตังไป ไป ไง
และคู่นี้ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมครับ
แพ้ชนะเข็มขัดเส้นนี้ล่องสู่ปากใต้บ้านเราแน่นอน
วันนี้พี่น้องชาวใต้พัทลุงมากันบานเบอะเยอะ กางเกงสีแดง
พัทธลุงน้ำเงินนี่เกาะสมุยสุราชธานี
กันเยอะมากครับวันนี้มาเน้นหมัดซ้ายเลยนะครับ
แต่ซ้ายต่อยซ้ายอันตรายนะเจ้าเด่นเกรียงไกร
โดมทองสิทธิ์จะคุยจะแปะจะยานี่แข้งขวากลัวล้ม
เกียรติพลทิพย์นี่สมัยก่อนนี่ชกในศึกวันทรงชัยเยอะเลยนะสมัยก่อนนะ
เด่นอารีอะไรพวกนี้นะ ใช่มวยเอกทั้งนั้น
มิเตอร์โรเบิร์ตนะเขาคุมทีมอยู่
โรเบิร์ตคอก เมื่อสักครู่ที่ถอดมงคลนั้นพ่อตาของโรเบิร์ตนะ
พ่อตาแสดงว่าแม่มีลูกเขยเป็นฝรั่งนะ
เดินทางมาจากพัทธลุงเลยนะครับ

อาวุธที่ถนัดยังไม่ใช้นะครับ

เท่านั้นแหละครับไอ้เจ้า
เด่นเกียงไกรเจอแข้งขวา

มั่นใจหมัดเลยเจ้าเด่นเกียงไกรไม่ใช่มวยหมัดนะ
อืม ไม่แต่วันนี้ดู

ออกมาซ้ายตรงได้หลายหมัดเลย

เกมยังอีกยาวนี่เป็นเพียงยกแรกเท่านั้น
หนทางเข้าสู่เส้นชัยยังไกล
สำหรับแฟนที่ชื่นชอบวันทรงชัยนะยังไง
ยี่สิบสี่นี้ยี่สิบสี่นี้กับความยิ่งใหญ่ที่ราชดำเนินกับวันทรงชัย
ครบรอบ สี่สิบ ปีโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ

เสกสรรกับทักษิณเล็กกิ่งซางเล็กกับวิทยาเล็กและขวัญดมกับร้อยเชิงนะครับ
กิ่งซางเล็กวิทยาเล็กนี่เอามาซ้ำกันอีกไฟล์หนึ่งนะครับ
ไฟต์ที่แล้วนี่ชกกันสนุกหาผู้ชนะลำบากเลยต้องเจอกันอีกไฟต์หนึ่ง อ๋อ

มวยแบบนี้มันพันกันแบบนี้เตะหลุดนี่ไม่ได้เลยนะซ้ายกับขวาเนี่ย
ถ้าเตะหลุดมานี่ตัวเตะหลุดนี่เสียเปรียบเลยนะ
ไอ้เจ้าโดมทองนี่พวกเครื่องดีเซนนะครับ

ยังเผาหัวอยู่ไง

เพชรเด่นเกียงไกรนะดูมีตีนซ้ายมีหมัดซ้ายขึ้นมาน่ากลัว

หลุดครับลูกนี้
ตาดีมากนะเด่นเกียงไกร ถ้าดึงอย่างนี้ดึงบ่อยๆไม่ดีนะ
ดึงไม่พ้นในก้านคอเลยแม่ หลุดอีก แล้วหลุดอีกแล้ว พยายามเน้นหมัดซ้ายเลยสายตาดีเหลือเกินนะ ไอ้เจ้าเด่นเกรียงไกร โอ้โหเฮฮากันหมดยกแรก คอหักอะดิ มวยคู่เอกที่ผ่านมายกแรกนะครับทางด้านเด่นเกรียงไกรนี่ชิง
ขยับเข้าหาสับศอก ทางด้านโดมทองนี่เปิดตำรารับไม่ทัน รับ
รับแข้งรับเข่า ครับมีเตะขวาโต้ครับทางด้าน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
วางแข้งขวาสวยครับ โดมทองเริ่มที่ จะออกบ้างแล้วโดมทอง อืมจะทะเลาะในแล้ว อืมแต่เด่นเกรียงไกรไม่ ยอม ไงพี่ป่า พลิก ไม่ลง โหนไม่ลงไงข้อยังแข็งแรงยังดีต้นขานี่ยังมีกำลังอยู่ พยายามพยายามจะเกาะในนะ เพราะมันเขาอาชีพอะ พลิกพลิกไม่ลง ลูกนี้พลิกไม่ลง อีกครึ่งนาทีนะปลายยกสอง ต้องขยับเปิดเกมแข้งขวาสาด ยังรออยู่ แข้งซ้ายเตะแม่ อืม
แฟนทางบ้านนี่ลุ้นต่างฝ่ายต่างลุ้นเลยนะ โอ้โหแข้งมานี่ มาเท่าไหร่นี่รับเท่านั้นเลยนะ ไม่มี
บังกันเลยเนี่ยจิ้มแม่เลือก แม่โดมทองไม่ กลัวพี่ปะไม่กลัวนี่ไงไม่กลัว มีเถียง ตลอดอะมีเถียง ตลอดโอ้เข้มข้นนะ โอ้โหวัน วันนี้มันมันเน้นมันเน้นหมัดเลยมวยคู่เอกนี่ผ่านมาสองยกแล้วครับวันนี้โอ้โหแฟนมวยเยอะแยะเลยครับเต็มสนามเลย เกรียวกราวเลยครับ เสียงเชียร์ ครับ เออ
เวทีที่ทางด้านเด่นเกรียงไกรนี่สาดแข้งซ้ายเข้า ลำตัว ฝ่าย ครับ
โดมทองก็มีโต้แข้ง ขวาทวนทะเลาะเลยครับ เออถ้ารู้ว่าขยับเวลาเป็นบ่ายสองแล้วมันจะ
มันอย่างนี้น่าจะขยับตั้งนานแล้วนะ เออ เอาอย่าลืมนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็บ่ายสองถึงสี่ ครับ

ช่วงนี้ก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยครับ
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหาง

เพราะมวยชิงแชมป์นี่ก็ให้คะแนนกันยกต่อยกนะครับ
ยกละสิบคะแนนห้ายกก็ห้าสิบคะแนน
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพันเอกจีรวัตรอินเอี่ยมแดง

โดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มสองยกเห็นชัดเห็นเชิงกันไปแล้ว

เราใจดีเหลือเกิน ถ้าอยู่ในแบบนี้นะถ้าเด่นเกรียงไกรสู้ในแบบนี้

ต้องเปิดต้องเดินต้องติดอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ด้นทองอยู่นอกเสียเปรียบนะน้ำเงิน ถ้าชวน นอก ในอะ
ถ้าชวนทะเลาะในนี่โอกาสได้ลุ้นได้เฮเยอะขึ้น
วางแข้งขวา ขวา มันจะได้ใจหรือเปล่า
ขวาหลุดกระโดนซ้ายนะครับเด่นเกรียงไกร เจ้า เด่น
เกี้ยงไกรวันนี้มีหมัดซ้ายมาเสริมตลอดนะครับ
เดินแล้วแข้งขวาสาดดักแทง
เป็นมวยที่รอจังหวะด้วยนะ

มีเงินรางวัลพิเศษพร้อมเข็มขัดกลับบ้านสบายไปเลย

แม่เห็นวางแข้งแล้วดึงดึงหลุดแบบนี้นึกถึงสามารถพยัคฆ์อรุณขึ้นมาเลย ก็เลยว่าอย่ายุบนะครับ ล็อกแล้วตี ล็อก แล้วตี ไปเรื่อยครับพยายามโต้พยายามตี ถ้า ยุบนี่ไปเลยนะถ้ายุบไป เลยนะ
นี่แหละครับนี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
ความเร้าใจมีให้ดูมีให้เห็นตลอด
เอาวงในเอาทำท่าจะเกาะติดคิดตังค์นะอย่างเงี้ยเอา
ถ้าล็อกแบบนี้เด่นเกียงไกรเหนื่อยเลยนะครับ
กระชากออกมาไม่ได้ โอ้ล็อกเหนียวแน่นเป็นแม่ เอาละครับ
เหนียวหนึบเลย เดินไว

เชือกถ้าไม่ติดนี่ล้มเลย
ที่มุมแดงนี่มีไก่ยักษ์ด้วยนะไก่ยักษ์ถูกเผาหรือเปล่าวันนี้
แข้งซ้ายสาด ขยับ ขวาแลกซ้าย
ติดบังติดบังดักแทง

ช่วงปลายยก แดงนี่ตีด้วยเหลี่ยมนะน้ำเงินนี่ตีด้วยแรง

ดักแทงขวานี่ทำได้ดีนะครับ

แบบนี้สร้างความลำบากใจให้มุมแดงแน่นอนครับเด่นเกรียงไกร แล้วมาเจอนี่ เจอกับมวยที่
ทะเลาะไม่เลิกอย่างโดมทองไม่เหนื่อยเลย วิ่งเข้าหาเลยนะครับ
โดมทอง โอ้โหดักแทงลูกนี้ แชมป์ แหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้ลูกถนัดด้วย
เอาคืนทันควันเหมือนกันเนี่ยไอคิวมวยมันเท่าๆกันพี่ ปาอืมมันมันดื้อไม่ดื้อ ไม่เลิกครับ โดมทองหมดยก หมดยก โอ้ โหดื้อยา ด้วย หมดยก สาม ให้คะแนน
ยกต่อยกนะครับยกละสิบพักสักครู่ครับ
มวยคู่เอกเนี่ยผ่านมาแล้วสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
ฝ่ายแดงเด่นเกียงไกรนี่ใช้จังหวะให้เป็นโอกาส
ชิงเตะ ซ้ายดึงตัวหลบ ครับ
ฝ่ายโดมทองก็พยายามเดินเข้าหาปั้มเข้ารัดปั้มตีเข่า ในครับ อ่า

มวยคู่นี้สนุกสนุกสนุกดูเดือดเข้มข้นเลยครับ ครับ
ที่ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่สี่สถานการณ์สามยกนี่ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยท่านผู้ชม
ถ้าชอบฝีมือออกอาวุธสวยงาม
อยู่ที่มุมแดงครับเด่นเกียงไกรเดชพลทิพย์
ขณะที่น้ำเงินนั้นยกนี้ต้องเปิดเกมอีกแล้วประเภท
เข่าแรงปลายดีม้าตีนปลายอยู่ที่น้ำเงินนะครับ
พอเข้าในแล้วจะตีแดงได้หรือเปล่า

ยกสี่ผู้ชี้ขาดบนเวทีจิรวัตรอินเอี่ยมพี่ป่าสนุกแล้ว
มันเดินตลอดอยู่แล้วไอ้เจ้า โดม ทองนี่ดื้อ จริงๆ

พวกนี้ไม่มีคำว่าแทร่จ้องแทร่บู๊อย่างเดียว
ช่วงหลัง ไม่มีช่วงหลังสดด้วยนะน้ำเงิน ทอง
เน้นในอย่างเดียวเข่าอาชีพ อ้าวว่าพยายามโต้ตลอดนะครับ เด่นเกรียงไกรตั้งรับคอยรอซ้ายต่อยโอ้ดักแทงขวา แดงได้จุกจิกกว่า
ลูกดักแทงนี่ทำได้น่ารักมากเลยนะ เด่นเกรียง ไกร อืม ลูก ดักแทง ขวานี่ทำได้ดีนะครับ โต้พยายามโต้ตลอด ตี
ต้องใช้กำลังพละกำลังนี่อ่อนไม่ได้เลยนะครับ
ล็อกได้แล้วครับแต่ล็อกแบบนี้แม่ต่างคนต่างตี กองเชียร์ทั้งสองฝ่
ซ้ายบังไม่ทันครับโดมทองลูกนี้สดสดขึ้นมา
คู่นี้เคยเจอกันวิกแอนราชดำเนินครับ
กางเกงสีแดงโดนเตือนเลยแพ้ไปวันนี้ล้างตา
ติดในอย่างเดียวโต้เข่า
ขยันตีนะครับโดมทอง
ตีต้องตีให้ตลอดนะครับต้องล็อกแล้วตีอย่างเดียวช้าไม่ได้
นี่แข้งซ้ายเตะ ล็อกล็อกแล้วหมุน ล็อกแบบนี้เรียบร้อยเลย ไม่เหลี่ยมดินจริงๆนะ เข้ากอง
เนี่ยยอดมวยมันจะชกแบบนี้หรือเปล่า
วิ่งเข้าหาแล้วล็อกผิดเหลี่ยมนิดเดียวหลวมเลยนะ

ตี ตีไปเรื่อย
ถูกผิดตีไปเลยครับความขยันของทางด้านไอ้เจ้า ดมทอง

เจอขวางเอาไว้แบบนี้ตีไม่ได้

ในเครื่องร้อนแล้วตอนนี้

โต้ตลอดกางเกงสีแดงนี่รอจังหวะ
ขยับขยับขยับระหว่างซ้ายขยับซ้าย

เชือก เก้าไม่ล้มเดี๋ยวมี
ตีไปเรื่อย ล็อกตี โดมทอง
ในช่วงปลายยก ต่างคนต่างมั่นใจแล้วพี่ป่าแบบนี้ลำบาก ดูอะไรเกิดขึ้น
ขยับซ้าย ซ้ายเตะ ติดในอย่างเดียว
นิดเดียวนี่ลำบากเหมือนกันนะแดงนะโต้ทันเปล่า ขวาตีเอาละในช่วงปลายยกเป็นยังไงอะไร
เกิดขึ้นสิบวินาที รอแข้งซ้ายเตะ ติด ใน มัน มันถึงตลอดอะไม่ยอม ผ่านนะเอาละครับ แม่ ถึงตัวตลอดพี่ปะมัน หายใจไม่ทันเหมือนกันนะ เด่นเกรียงไกร

ต้องไปลุ้นกันยกสุดท้ายนะครับ ซ้ายทางเรียบ

ครับมวยคู่เอกที่ผ่านมาสองสี่ยกแล้วครับ
ฝ่ายแดงเด่นเกียงไกรนี่รอจังหวะ
เตะซ้ายปั้มตีเข่าแรก
โอ้ใช้ความแข็งแกร่งหักโดมทองเสียหลักล้มลงไปนอนอยู่ข้างล่างเลยครับ
ที่เวทีเหมือนเกิดจราจนเลยนะ

ทาซาน ตะโกนหนีอย่างเดียว ครับ
หนีอย่างเดียวอะเออ ฝ่ายแดงก็บอกว่าฝีมือฝีมือ อ่า
เอา คู่นี้นะครับแหม่บรรยากาศคึกคักเหลือเกิน
สมศักดิ์ศรีมวยชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์
เอาตามต่อยกสุดท้ายครับ
บอกหนีอย่างเดียวอีกฝ่ายบอกฝีมือหมูหมู

ฝ่ายแดงบอกหนีสองอย่างหนีด้วยเตะด้วย
มันอยู่ที่กรรมการ อยู่ที่กรรมการอยู่ที่กรรมการ
แล้วกรรมการที่ปวดหัวแน่นอนเลยคู่นี้
นาทีสุดท้ายดูที่ตรงนี้
วิ่งเข้าหาเลยนะครับ ไม่รอช้าเลยตอนนี้
หายใจลดต้นคออย่างเดียวครับโดมทอง
แดงได้เหลี่ยมน้ำเงินได้แรงนะครับชอบแบบไหน
เดินตลอดนะครับ โดมทอง เก่งเกียงไกรตั้งรับดักแทง
ล็อกล็อกตีตีไปเรื่อยล็อกตีไปเรื่อย
ว่ายังไงขวาตีพลิกเหลี่ยมลงไม่ลงลงไม่ลงไม่ลง
ขวาตีซ้ายตีสลับไปเรื่อยครับโดมทอง
ยก สุดท้ายไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะยก สุดท้ายนี่ให้ดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยนะแต่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะ เออ
ต้องระวังแข้งซ้ายแดงด้วยนะครับขยับผิดจังหวะนี่ซ้ายมาเลย
โอ้โดมทองครับ แต่ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ ไม่เดินต้องเดินนะ

รรมการดันเข้าเชือกแล้ว
ขวาคอยดักแทงไปเรื่อยแม่โดมทองมันดื้อจริงนะ
โอ้โหติดตัวตลอด ดื้อแล้วขยันด้วยนะ
สามนาทีสุดท้ายเป็นสามนาทีทองของทั้งคู่ด้วย

พลิกพยายามพลิกพลิกแล้วหมุนไปเรื่อย
แม่ลูกเหลี่ยมนี่เหลือกินเหลือใช้เป็นส่วนเกินจริง

กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนี่เฮกันลั่นเลยนะ

ล็อก

นี่คือยอดมวยไทยรัฐครับติดตามชมกันได้
หัวใจจะวายเอานะดูแบบนี้
ตื้อไม่เลิกดื้อไม่เลิกจริงยกสี่ได้ด้วยนะยกเงิน
กรรมการสามคนแล้ว มีเวลาประมาณสี่สิบวินาที
ให้คะแนนสามคนนะท่านผู้ชมไปดูกบกลาง
วรสักพักดีคำนรงรวมจิต
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับจิรวัตรอินเอี่ยม

แต่มวยชิงแชมป์ครับหายากนะครับที่จะเสมอนะท่านผู้ชม คนคนช

หลังจากที่ขับเคี่ยวกันมาตลอด ห้ายกนะครับ
สี่คู่ครับมีคู่นำรายการครับที่ไม่นับไม่น็อก
ก็เรียกว่าใส่กันสนุกนะครับเกม
โอ้โหแล้วคู่นี้อนาคตเนี่ยคนแพ้คนชนะมีอนาคตแน่นอนท่านผู้ชม
มุมแดงนี่ก็โอ้โหลีลาเหลี่ยมตัวเหลี่ยมตานี่เหลือกินเหลือใช้เลย
ชกอยู่ในรายการเงินล้านมาโดยตลอดนะครับ
อยู่ที่กรรมการแล้วครับจะออกใครนะครับ
ลูกจะลูกแจ้งลูกทำต่างอาวุธมวยเหลี่ยมตัว

แดงได้น้ำเงินน้ำเงินนี่ได้แข็งแรงได้ขยัน

คู่นี้เขาให้ กันละเอียดด้วยนะให้เป็นยกนะ ก็มีการ

สักขีพยานคุณจรูนวันนิชาหรือว่าคุณจุ่นบางรจันทร์นะครับ
จุนนะจุน จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ฝ่ายแดงนี่คือเด่นเกียงไกร

ที่มุมนี่จะมีจ่าทุยนะ
น้ำเงินนี่ตัดผมทรงเดียวกับจ่าทุยนี่ลูกพี่เลยนะ
ทรงเดียวกันเลย ทรงเดียวกันเลย

น้ำเงินโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ
มวยจากจังหวัดพัทธลุงเออมวยจากจังหวัดสุราธานีนะครับ

กรรมการส มาจันท คร้อยจาก โรงเรียนหอวัง เอาละครับเดี๋ยวเราฟัง
ผลการประกาศคะแนนนะครับ

แต่ว่าต้องสู้ฮกให้กับนักชกทั้งคู่
ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือหน่อยครับ

ต่อจากนี้จะเป็นประการประกาศคะแนนนะครับกรรมการท่านแรก ไพฑูรย์กบกลาง
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่
กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำให้แดง สี่สิบแปด น้ำเงิน สี่
กรรมการณรงค์รวมจิต คนสุดท้ายนะครับกรรมการณรงค์รวมจิต
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ
ผลปรากฏว่าเป็นเด่นเกรียงไกรเกตพลทิพย์นะครับ
คว้าแชมป์รุ่นมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
เส้นแรกไปคลองครับโอ้โหน่าเสียใจนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจกับผู้ชนะครับ
ทุกคนทำเต็มที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของเกมกีฬาเลยครับ
มุมแดงเคยแพ้มาที่ราชดำเนินโอ้โหวันนี้มาล้างตาได้แบบทบต้นทบดอกเลยนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบเข็มขัดแชมป์นะครับ
แหมมวยคู่นี้พี่เลี้ยงฝั่งโดมทองบอกว่าแม่น่าเสียดายเหลือเกินครับ
โอ้โหต่อยกันคู่ซี่สูสีนะครับ
กรรมการนี่หนักใจเลยครับ
โอ้นี่แหละครับเสน่ห์ของมวยไทยนะครับ
โอ้โหว่าบรรยากาศความยิ่งใหญ่วันนี้
แฟนมวยในเวทีนี่บรรยากาศคึกคักเหลือเกินครับ
ผลแฟนคลับกันมาเต็มเลยนะครับ
เอาละครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบเข็มขัดแชมป์นะครับ
ก็ช่วงนี้ได้รับเกียรติจาก คุณซูมนะครับ
สมชายกรุสวนสมบัติครับ ที่ปรึกษากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
จะเป็นผู้มอบเข็มขัดแล้วก็คาดเอวให้กับแชมป์
ขอเสียงปรบมือให้แชมป์ด้วยครับเด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์
โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศความปลื้มปิติปลื้มใจนะครับ
หลังจากเคยแพ้มาวันนี้ทำได้สำเร็จครับ
แล้วก็มีเข็มขัดคาดเอวกลับบ้านด้วยนะครับ

มาจากพัทธลุงนะครับ
ซ้ายทางเรียบเด่นเกียงไกรเกียรติพลทิพย์สตอเหล็กเมืองลุง
แชมป์นี้ผมขอสู้สู้สู้โอ้โห

ก็เป็นนักมวยในสังกัดของโรเบิร์ตคล็อกนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติพลทิพย์ที่ย่านศาลายาครับ
ในรุ่นนี้หนึ่งร้อยห้าปอนด์นี่
เด่นเกรียงไกรก็ถือว่าเป็นเบอร์สองนะครับ
รองจากกิ่งซางเล็กต่อหลักสองยอดมวยเด็กครับ
เอาละครับก็ได้ติดตามไปแล้วนะครับ
ผลของการแข่งขันคู่เอกนำรายการ
แล้วก็สรุปว่าเป็นเด่นเกียงไกรเกรดโพทิพย์นะครับ
ที่คว้าแชมป์รุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐไปครองนะครับ

ช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับ